คุณผู้ชมมารู้จักบริษัทมิงตี้เคมิคอลกันหน่อยนะฮะ

ทุนจดทะเบียนณปัจจุบัน เจ็ดสิบ ล้านบาท
ตรวจสอบข้อมูลเพราะว่ามิงตี้เคมิคอลมีสภาพ
การเงินสภาพคล่องที่น้อยกว่าปกติ
ก่อตั้งเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า แล้วก็ปี สองพันห้าร้อย
เข้ามาจดทะเบียนการค้าในประเทศไทย
จากนั้นก็ขยายโรงงานทั้งในไต้หวันและในจีน
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมนะครับเร่งตรวจสอบสาเหตุ
โรงงานที่ที่แห่งนี้ฮะทั้งระเบิดทั้งไฟไหม้อย่างรุนแรง
แล้วก็เพิ่มมาตรการความปลอดภัยในพื้นที่ให้มากยิ่งขึ้น
สำหรับมาตรการเร่งด่วนในขณะนี้นะครับ
การดำเนินการแก้ไขสภาพอากาศ
ที่กรมโรงงานอุตสาหกรรมกรมควบคุมมลพิษ
แล้วก็สำนักงานสิ่งแวดล้อมภาคที่สิบสาม
ลงพื้นที่ช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่โดยรอบ
แล้วก็ตรวจวัดคุณภาพของอากาศ
แล้วก็ปริมาณสารเคมีที่ก่อให้เกิดอันตรายอยู่
เรียนไปแล้วก็คือตั้งก่อนที่จะมีชุมชนเข้าไปตั้งรอบโรงงานนะครับ
อย่างไรก็ตามความช่วยเหลือเบื้องต้นเนี่ยได้ตั้งโรงพยาบาลสนามนะครับ
เพื่อให้ความช่วยเหลือผู้ที่ประสบภัยนะครับที่มูลนิธิร่วมกระตันยูในพื้นที่จังหวัดสมุทรปราการ
ในเบื้องต้นแล้ว ด้านศาสตราจารย์สุชัชวีสุวรรณสวัสดิ์นะครับ
ท่านอธิการบดีสถาบัน สุชัชวีสุวรรณสวัสดิ์นะฮะขออภัยนะครับ
อธิการบดีสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง
มีข้อเสนอห้าข้อให้เร่งแก้ไขปัญหาในระยะยาวเลยนะครับ
บอกว่า หนึ่ง กำหนดพื้นที่เสี่ยงในกรุงเทพมหานครโรงงานสารเคมีโรงงานบรรจุสารเคมีหรือว่าแนวท่อก๊าซ
ควรย้ายโรงงานอันตรายออกจากพื้นที่เมืองนะฮะแม้โรงงานจะตั้งอยู่ก่อนชุมชนก็ตาม
สำนักงานเขตต้องขึ้นทะเบียนโรงงานทุกประเภทเพื่อจำแนกประเภทความเสี่ยง
ต้องรายงานมลพิษและสารก่อมะเร็งในอากาศอย่างตรงไปตรงมาและ
๕เรื่องของการพัฒนาและวัตกรรมการควบคุมเพลิงสารพิษ